อีกหนึ่งคดีนะคะยังเป็นปริศนาอยู่
แต่ว่าพอเมื่อวานนี้ช่วงเย็นปริศนาคลายแล้ว
ก็คือปริศนาประหลัดไอซ์
เป็นประหลัดป้องกันในอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ที่มีภาพว่าขับรถไปตกไหลทาง
มีคนเข้าไปช่วยเห็นว่ายังมีชีวิตอยู่
แต่ทีนี้ผ่านไปแป๊บเดียวได้รับแจ้งบอกว่า
คนที่ตัวเองจะไปช่วยเสียชีวิตแล้ว

ใช่ค่ะตอนนี้ปัญหานี้คลี่คลายแล้วนะคะ
โดยตำรวจสรุปเบื้องต้นบอกว่า
หลัดไอซ์น่าจะเสียชีวิตจากปืนลั่นค่ะ
ซึ่งพ่อและแม่ของประหลัดไอซ์เองนะคะ

และก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ก็คือเชื่อตำรวจแหละว่าปืนลั่นจริง

จ่าสิบเอกสุรเจตศรีเกษม
และนางดิตยรัฐศรีเกษมพ่อและแม่
ของจ่าเอกนัทธวุฒิศรีเกษมหรือว่าประหลัดไอซ์
เป็นประหลัดป้องกันในอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ซึ่งไปพบว่ามีรอยกระสุนบริเวณขมับด้านขวา

จะเอานำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองไซ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
จากนั้นมีพิธีก็คือการเชิญพระภิกษุ

โดยมีญาติญาติแล้วก็เพื่อนนักเรียนจากอากาศเรือ
ร่วมพิธีบรรยากาศโศกเศร้านะคะเมื่อวานนี้

เบื้องต้นพ่อและแม่ของประหลัดไอซ์
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายนะคะ
และก็ไม่คิดว่าลูกจะยิงตัวตาย

เชื่อว่าน่าจะเกิดจากปืนลั่นค่ะ
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ

สาเหตุน่าจะมาจากเกิดการเกิดอุบัติเหตุ

ดูรอยวิถีกระสุนแล้วเหมือนกับมันเป็นการอุบัติเหตุซะมากกว่าครับ

ก็คือไม่ติดใจ ว่า ลูกชายโดนฆาตกรรม ไม่ ติดใจครับ

สาเหตุน่าจะประมาณว่า

คุณพ่อฟังตำรวจแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ
ยืนยันว่าอุบัติเหตุแน่นอนปืนลั่นแน่นอนนะคะ

เป็นโซเชียลของคนที่ลงเรื่องราว
ที่อยากจะให้ใครไปช่วยใครต่างเนี่ยนะคะ
เขามีภาพประหลัดไอซ์เกิดอุบัติเหตุ

เพื่อที่จะให้ใครเดินทางผ่านไปผ่านมาเนี่ย

หนึ่งในสองคนที่ไปเห็นเหตุการณ์แล้วก็ลงไปพูดคุยกับประหลัดไอซ์
คือที่เจอประหลัดไอซ์ยังมีชีวิตอยู่

ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นนะคะคือนายธัญอภิษฎจำปาสิริ

แล้วก็ได้มีโอกาสยืนคุยกับประหลัดไอซ์

ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ขับรถไปทำธุระที่อำเภอเมือง
โดยประหลัดไอซ์ขับรถตามหลังมา
จากนั้นตัวเองได้ยินเสียงเบรกดังสนั่น
แล้วก็เห็นรถของประหลัดไอซ์เสียหลักตกข้างทาง
แล้วก็เข้าไปพูดคุยอยากจะให้ช่วย

ผมช่วยตัวเองได้เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เอง
เท่ากับก่อนที่จะพบเป็นศพเนี่ย

เกิดอุบัติเหตุจริงมีคนไปเห็นจริง
หนึ่งในนั้นนี่แหละค่ะพบตำรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ
ฟังเสียงนายธัญญอภิษฎค่ะ
ผมมองกระจกหลังไปเห็นรถคันสีขาว เกิดอาการเสียหลักสะบัดแล้วก็ลงข้างทาง ผมเลย ชะลอรถแล้วก็เลี้ยวรถกลับคืนมา มาจอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลงไปเปิดประตูดูถามดูว่า เป็นอะไรบ้างไหมแล้วก็ท่านปลัดเนี่ย ก็ได้เข้าไปในรถพยายามที่จะถอยรถออกมา แต่ก็ ไม่ไม่เป็นผลครับเพราะว่ารถมัน ได้เข้าไปใน
ร่องน้ำแล้ว แล้วผมก็เลยเห็นว่ารถมันตรงนั้นมันมีรถที่สวนทางมาเยอะ
รู้สึกว่ามันจะอันตรายแล้วกลัวว่าจะเป็นจะเกิดเหตุซ้อน
ผมก็เลยกลับขึ้นรถไปแล้วก็ไปหักกิ่งไม้เพื่อส่งสัญญาณให้รถคันถัดมา ว่าให้ระวัง
แล้วก็จากนั้นผมพอทำเสร็จปุ๊บผมก็กลับเข้าไปในตัวเมือง
ขณะที่ตำรวจเองนะคะก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนกัน
ก็คือการนำรถคันที่เกิดเหตุรถเก๋งคันสีขาว
ไปตรวจหาวิถีกระสุนภายในรถ
มันพอดีขนาดนั้นเลยเหรอถ้าปืนลั่นน่ะนะคะโดยผู้กำ
กับการสถานีตำรวจภูทรนาดินดำบอกว่าตอนนี้
กำลังเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง
เบื้องต้นจากการตรวจที่เกิดเหตุ

พบรอยเบรกล้อความยาวห้าสิบเมตร

แล้วก็ไม่พบว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง

ส่วนปมการยิงตัวตายจากการสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน

จากความขาดความระมัดระวัง

เพดานของรถออกไปแบบนี้
หลังคาของรถออกไปแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาจากเพื่อน
แล้วก็บรรดายาดแล้วก็คนที่ร่วมงาน
ประหลัดไอซ์ปกติแล้วนะคะ

เพราะว่าเป็นประหลัดอำเภอด้านป้องกันและปราบปราม

และทีนี้นะคะเวลาประหลัดไอซ์ออกพื้นที่
เขาจะขึ้นลำกล้องพร้อมใช้งาน

แต่หลายคนก็ยังแบบว่ายังสงสัยอยู่นะครับ